ควายเอ้ยชื่อเพจชื่อเพจ ค่ะ ชื่อเพจควายเอ้ยค่ะ ใจหายแวบ เลย
จารณาดูให้ดีว่าใครถูกใครผิดรถบรรทุกหกล้ออยู่ซ้ายสุดฮะ
แล้วไปอยู่เทิร์นแล้วรถมาทางตรงชนข้าวแบบนี้อ่ะคุณผู้
แต่ก็ชัดเจนนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ
ทีนี้พอคลิปนี้มันถูกแชร์ออกไป
ถูกแชร์ออกไปคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
เพราะทางเพจเขาตั้งคำถามว่าไง
ชวนคิดว่าใครถูกใครผิดพิจารณาดูกันครับ
ชาวเน็ตหลายคนส่วนใหญ่นะพี่ต้นคุณผู้ชม
เห็นตรงกันว่ารถบรรทุกหกล้อนั่นแหละเป็นฝ่ายผิด

ยังดีนะที่รถกระบะที่เข้ามาทางตรงเนี่ย
เขาไม่หักหลบถ้าหักหลบเนี่ยรถอาจจะพลิกคว่ำ
แล้วอาจจะเกิดเหตุร้ายขึ้นมาก็ได้
อาจจะเกิดการสูญเสียขึ้นมาก็ได้
แล้วอีกประเด็นหนึ่ง

กระชั้นชิดแบบนี้ใครจะไปเบรกทัน
นี่ส่วนใหญ่คือเข้าข้างรถกระบะที่มาทางตรงแต่

บอกว่ารถทางตรงนั่นแหละผิด

ทางตรงนั่นแหละผิดเพราะคุณไม่ยอมเบรก
หรืออาจจะเป็นประมาทร่วมทั้งสองฝ่ายก็ได้

รถกระบะเข้ามาทางตรงทางของเขาถูกไหมคะ